ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ
ในการค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือน
ที่หายไปจากบ้านที่บังเลนนครปฐม ค่ะ

คือความจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ที่ลงพื้นที่ไปดำน้ำดูที่คลองท่ออีกครั้งหนึ่ง
แล้วเมื่อคืนนี่คืนพระจันทร์สีเลือด

ต่อเนื่องถึงช่วงเช้ามืดวันนี้

เอามาโปรยในจุดที่แม่เด็กบอกว่าเอาลูกเนี่ยมาโยนทิ้งน้ำ
เพื่อจะดูซิว่าทิศทางของน้ำกระแสน้ำในช่วงเวลาเช้ามืด

ช่วง ตีสี่ตีห้าเนี่ยช่วงนี้
วันนี้มันเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ตีสามครึ่งนะตอนที่โปรยลงไป
ตีสามครึ่งแต่แม่เด็กเอามาบอกเอามาทิ้งตอนตีห้าใช่ไหม

จะได้มีเวลาในการทำงานนานหน่อย

มันเห็นชัดจริงค่ะเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลยอะ

นี่นะฮะ พื้นที่โดยรอบก็มืดนะฮะ

ช่วงตีสามตีสี่แบบนี้

มีแค่แสงไฟจากสะพานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

นี่เป็นแสงไฟจากสื่อมวลชนที่มาทำข่าว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่สาดไฟมาเพื่อดูพื้นที่ด้วยนะฮะ
นี่ขนาดสาดไฟแล้วยังมืดอยู่เลยนะพี่อุ๋ย

ที่ตะบน นี่ฮะ

สื่อมวลชนด้วยทดลองนำสารสีฟ้าบลูซี
โรยลงน้ำ คลองท่อตรงนี้นะฮะ
คลองแถวบ้านของเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ
เพื่อจะดูว่าสารสีฟ้านี้เนี่ย

ที่แม่เด็กอ้างว่าโยนลูกทิ้งคลองท่อตรงนี้เนี่ย
แล้วกระแสน้ำน่าจะพัดพาเด็กไปทางไหนได้บ้าง
นี่ฮะก็ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับ

เป็นช่วงเวลาน้ำลงสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะ
ระดับความสูงของน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรกว่า
หรือระดับหน้าอกเท่านั้นนะครับ
ตอนที่ลองเอา ไม้พายเนี่ยครับ
ไม้ค้ำเนี่ยลองวัดระดับน้ำนะครับ
แล้วก็เอามาขึ้นมาเทียบกับตัวคน

แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ย
กลางวันเนี่ยน้ำจะสูงกว่านี้น้ำจะขึ้น
ช่วงเมื่อคืนเนี่ยกลางคืนน้ำจะลงนะครับ
ชาวบ้านที่เอาผงสีฟ้าโรยลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ดูทิศทางการ ไหลของกระแสน้ำนะครับ ผู้ใหญ่รู้ยังเนี่ย

กระแสน้ำจากคลองท่อส่วนใหญ่
ไหลออกไปยังแม่น้ำท่าจีนนะฮะ

แต่เป็นการไหลแบบช้านะครับ

สันนิษฐานข้อมูลต่าง

ทำให้เชื่อว่าหากโยนวัตถุน้ำหนัก

เพราะขนาดสารสีฟ้าเนี่ย

ไหลแรงแล้วก็ออกสู่แม่น้ำท่าจีนไปเลย
จุดคลองท่อตรงนี้ถ้าขึ้นไปอีกสักร้อยสองร้อยเมตร

ประธานมูลนิธิวินวินนะครับคุณดนชนก
บุญโยธยานนะครับบอกว่าการนำเอาผงสีฟ้า

ก็เป็นการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญมาก่อนผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า
ต้องทำในเวลาจริงหรือใกล้เคียง กับเวลาจริงและ อยู่ที่จุดที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุด
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไป ติดตามดูการโปรยสารสีฟ้าตั้งแต่นี่ฮะช่วงเช้ามืดนี้เลยนะ นี่ครับ
เพื่อจะดูทิศทางการไหลของกระแสน้ำนะครับ และระดับน้ำในคลองที่ใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ น้ำที่มันไม่ได้พัดนะที่เป็นบ่อ ถ้าสีฟ้านี่มันไหลไปทางไหนก็กระแสน้ำก็ไหลไปทางนั้น อ๋อไหลไปทางนั้นคือถ้าเกิดไหลทวนน้ำไปก็อยู่ในหมู่บ้านถ้าเกิดไหลไปตามกระแสน้ำก็คืออยู่ในแม่น้ำท่าจีนแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ค้นหา ดำน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นยังไงบ้าง ถูกต้อง ก็ยังไม่เจอ
แต่แต่ก็ยังถกเถียงกันว่าน้ำมันไหลเข้าไหลออกกัน ก็เลยใช้สารเนี่ย
ส่วนผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่ประกอบ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไปได้หลายประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกถ้ามีการนำเด็กมาทิ้งที่คลองท่อแถวนี้จริง แล้วถ้าเกิดร่างของเด็กยังไม่ลอยขึ้นมายังหาไม่เจอก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีสัตว์เลื้อยคลานอย่าง ค่ะ
เช่นงูเหลือมหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยเอาร่างเด็กไปกิน เพราะนี่ยี่สิบหกวันแล้ว
ประเด็นที่สองคือหากเด็กจมลงในผิวน้ำเมื่อร่างอิ่มตัวก็ต้องลอย
ต้องอืดต้องลอย แล้วคลองท่อในวันนั้นน่ะห้ากุมภาพันธ์น่ะ ผักตบเศษสวะ
กอไม้กิ่งไม้กออะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ถ้าลอยขึ้นมาคงติดเศษสวะหรือผักตบ
ซึ่งเป็นไปได้อาจจะถูกพัดไปตามกระแสน้ำ
ด้วยการติดกับผักตบชาวาหรือว่าเศษสวะไป

ซึ่งการโปรยสารสีฟ้าทดลองตามเวลาจริงเนี่ย
พบว่าน้ำไหลออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะฮะ
ไม่ได้ไหลย้อนเข้ามาแต่ไหลออกไปจริง
ประเด็นที่สาม ถ้าร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้
ถูกโยนลงมาแล้วเกิดการเน่าเปื่อย
ก็เป็นไปได้ที่จะถูกสัตว์ใต้น้ำเนี่ยแทะกัดกิน
มันไม่ได้มีแค่งูเหลือมตัวเงินตัวทอง
มีปลาชะโดปลาสวายอะไรพวกนี้อีก
มันตอดมันแทะมันกัดมันกินได้นะ
อยู่ในคลองตรงนี้เยอะด้วย
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับชาวบ้านไปเจอวัตถุบางอย่างด้วยนะฮะที่ลอยอยู่ในน้ำนะครับ
ห่างจากบ้านเด็กประมาณยี่สิบเมตรแล้วมีกลุ่มปลาเนี่ยมาตอดกินด้วยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านบอก แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเอาเป็นว่าเนี่ยนะสาม

ถ้าเด็กถูกโยนตรงนี้จริงแล้วจะต้องเกิดอะไรยังไงบ้างเนี่ยเพราะยังหาไม่เจอเนี่ย

ผู้ใหญ่ไม่เชื่อในคำสารภาพคำให้การของแม่เด็กอะ ค่ะ

มันต้องมีบางส่วนที่ไม่จริงอะ อืม
ว่าสมมติเป็นวันนั้นที่โยนไปแปดโลไม่น่าจะไหลออกไปได้
เพราะว่า เอ่อจากปากคลองแถบเนี้ยเป็นหญ้าแน่น แล้วตรงปากคลองเป็นหญ้าไซที่แมคโครเกลี่ยขึ้นมา

ใช่พวกนี้มันจะถึงดิน
จะถึงดินยกเว้นผักตบกันไม่ถึงดิน
ถ้าลอยขึ้นมามันก็มันจะออกไปพร้อมผักตบหรือเปล่านั่นไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ช่วงวันผมก็เชื่อว่าวันสองวันแรกอะมันน่าจะลอยไปเพราะมันหนัก
แปดโลอะแปดเก้าโลอะ อืม คือเจ้าหน้าที่ กู้ภัยก็มางมค้นหาที่นี่แทบทุกวันนะฮะ
ค่ะ ตั้งแต่วันแรกแรกก็มานะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าเกิดจะลอยจริงก็อาจจะลอยแบบติดไปไง

แต่เขาก็ไปหาตามลำแม่น้ำท่าจีนก็ยังไม่เจอนะ

ยังไม่ขึ้นมาเลยตอนนี้ยังไม่เจอเลย
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีหรือว่าคุณหมอหมูนะฮะ
ท่านเป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมศวนะครับ
บอกว่าการโรยผงสีฟ้าเป็นวิธีสากลที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ

หมอหมูบอกนะฮะนี่คือวิธีการสากลที่ใช้กันทั่วโลก
เพื่อจะดูข้อมูลเรื่องการไหลของน้ำ
ในบริเวณจุดที่มีการทิ้งศพในทางคดีฆาตกรรม
และต้องทำในช่วงเวลาเดียวกับตอนที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อกำหนดแผนในการค้นหาร่างหรือค้นหาศพ

เพราะว่าร่างของศพเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่มีน้ำหนัก
เพราะฉะนั้นอาจไม่ได้ไหลไปตามกระแสน้ำเพียงอย่างเดียว
ซึ่งการโรยผงสีฟ้าอย่างเดียวอาจจะได้ข้อมูลไม่ตรงทั้งหมดนะฮะ

อาจจะต้องใช้ข้อมูลจากการทดลองโยนซากสัตว์ประกอบด้วย
ถึงจะกำหนดขอบเขตการค้นหาร่างได้ชัดเจนมากขึ้น
การโรยผงสีลงแม่น้ำในกรณีดังกล่าวนี้
เป็นวิธีที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับ
เพื่อใช้ในการตรวจติดตามอัตราและทิศทางการไหลของน้ำ
ซึ่งการโรยผงสีลงในแม่น้ำในกรณีนี้
จะช่วยบอกทิศทางและการเคลื่อนตัวของศพ
เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการกำหนดแผนในการติดตามค้นหาตัวศพ
ตามที่ผู้ต้องหาได้ให้ปากคำเอาไว้
ช่วงเวลาที่จมลงสู่ท้องน้ำ
จะมีผลต่อการคำนวณอัตราความเร็วในการเคลื่อนตัวของศพ
จึงจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจากการนำสัตว์ทดลองไปโยนทิ้งลงน้ำ
ใช้ประกอบจึงจะสามารถกำหนดขอบเขตในการค้นหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
แต่ก่อนนั้นนี้เจ้าหน้าที่เคยจะทดลองใช้ซากลูกหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะที่น้ำหนักตัวเท่ากับน้องเลยค่ะ

แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ทดลองตรงนี้

เพราะบอกว่าสภาพของคลองท่อตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว

ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องโยนซากลูกหมูลงไปแล้ว

ทีนี้ไปฟังทีมนักประดาน้ำจากมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมกันหน่อย
ที่เขาลงงมค้นหาร่างน้องอะค่ะ

อันนี้แล้วแต่คนจะเชื่อนะคะ

คือเขาลงงมค้นหากันอย่างละเอียดอีกครั้ง
บริเวณหัวสะพานข้ามคลองท่อย้อนกลับไปทางด้านหน้าหมู่บ้าน

เป็นจุดที่ไม่เคยค้นหามาก่อนและเป็นการค้นหาคนละฝั่งกับจุดที่แม่เด็กบอกว่าโยนน้องลงตรงนี้
พิเชษเอมศรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมหนึ่งในทีมนักดำน้ำเล่าบอกว่า
ตอนระหว่างกำลังดำน้ำอยู่ในคลองเนี่ย
เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างค่ะ
เหมือนมีเด็กมาเกาะหลัง
มาดึงที่เสื้อแล้วก็เกาะที่คอ

ตอนแรกคิดว่าเออเศษสวะหรือผักตบแล้วมั้

กันเอ้าเพื่อนเจอเหมือนกันเลย
เหมือนมีเด็กมาเกาะหลังดึงที่คอ
เขาก็ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ลงดำกันสามคน

ซึ่งตรงจุดที่เจอเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับตลิ่ง

เขาบอกว่าความรู้สึกเขาเหมือนจะมาบอกว่า

ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหาไปก็ไม่เจอ
ทีนี้พอทีมนักประดาน้ำที่ลงงมค้นหากันนะคะ

ใครลงดำน้ำคืนนั้นโดนทุกคน เกือบทุกคน

ดึงให้กดลงไปในเลนอะแล้วก็ถือถีบขึ้นไป ใช่ครับดึงเหมือน ดึงกดลงไปในเลน

ที่เราลงมา แถบฝั่งตรงข้ามศาลา กี่ กี่รอบที่เราโดน ผมโดนสองรอบสามรอบรอบที่สามนี่คือดึงขามัน สัมผัสได้เหมือนความรู้สึกส่วนตัวนะพี่บางทีก็อาจจะคิด

นักประดาน้ำอะลงดำกันมาไม่รู้กี่วันอะอย่างที่บอกดำกันจนตัวเปื่อยไปหมดแล้วค่ะ
อะใครสายความเชื่อสายไหนมาลองให้หมดเลยเมื่อคืนเขามีการไปจุดธูปบนบานเสียงท้ายที่ศาลาริมน้ำเล็กๆด้วยนะคะ
ทีมข่าวไปสำรวจดูเนี่ยลักษณะคือเป็นสาราเล็กตั้งอยู่ริมคลองท่อ
มีกระถางทูบตั้งอยู่ข้างในเนี่ยเป็นองค์รูปปั้นคล้ายกับฤษีค่ะ
กู้ภัยให้ข้อมูลบอกเมื่อคืนนี้มีการโยนเหรียญเสี่ยงทายด้วยพี่อุ๋ย
โยนกันสามรอบ ถามว่าร่างเด็กอยู่ในน้ำแถวนี้ไหม เป็นยังไง
ซึ่งก็ได้ผลที่ตรงกันทั้งสามรอบว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
แต่อย่างที่บอกนะว่าทีมกู้ภัยทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เพียงอย่างเดียว
เขาโยนเสียงทายกันตามความเชื่อถึงแม้จะโยนสามรอบแล้วผลออกมาว่าเด็กไม่ได้อยู่ที่นี่

ตั้งชื่อหอยที่เจอใต้น้ำได้เลย

ละเอียดขนาดนั้นจำได้ทุกตัวว่าอย่างนั้น

กู้ภัยฝากไปบอกแม่เด็กแบบนี้ค่ะว่า

เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยยุติการค้นหาชั่วคราว
ไม่ได้มีตำรวจน้ำแล้วก็ไม่มีนักประดาน้ำ

ก็จะมีชาวบ้านบางส่วนนะคะที่ใช้เรือเนี่ย
ดันผักตบชาวาจำนวนมากที่อยู่ในคลองท่อ

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองท่อก็บอกว่า

มันต้องมีหลักฐานอะไรบ้างแล้วไหมอะ

ซึ่งถึงสมมุติถึงร่างเด็กจะอาจจะถูกกัดแทะถูกกินอะ

สัตว์พวกนั้นมันคงไม่กินพวกเอ่อ

ใช่ไหมอะแต่นี่มันไม่เจออะไรเลยอะ

หนาแน่นอย่างกับเป็นสนามย่าแบบนี้เลย
วันที่เจ็ดนะคะภาพทางขวาเนี่ยแน่นขนาดนั้นน่ะมันจะไม่มีอะไรเลยจริงเหรอ
แต่พอแบ็คโฮลขุดผักตบขึ้นมาบนฝั่งอะอาจจะมีร่างเด็กติดมาด้วยหรือเปล่า
แต่ถามชาวบ้านแถวนั้นดูก็ไม่เจออะไรเลยจริง
ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าไม่มีร่องรอยไม่มีแม้แต่กลิ่นค่ะ
ไล่มาจนถึงในคลองท่อเลยค่ะระยะทางเนี่ยหนึ่งร้อยเมตร
ถึงสะพานข้ามคลองตักดินขึ้นมาแล้วสำรวจเลยว่า
หรือจะอยู่ในดินเผื่อแบบจมลงไปแล้วไปแบบติดอะไรอยู่ใต้ดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

เห็นใจเจ้าหน้าที่จริงนะคะ มันไม่เจอค่ะ
คือเรือเนี่ยจะจอดอยู่ที่บริเวณปากคลองท่อ
ใช้หัวรถแบ็คโฮลตักดินจากในคลองขึ้นมาบนฝั่งริมตลิ่งสองข้าง
แล้วก็ให้คนคอยสำรวจดินที่ตักขึ้นมาว่ามีอะไรอยู่บ้าง
ตักกันอยู่สองชั่วโมงค่ะสุดท้ายภารกิจตักดินยุติไปตอนหกโมงครึ่ง
ช่วงเย็นเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดแล้ว
อย่าว่าแต่ร่างเด็กเลยนะคะเสื้อผ้าแพมเพิร์ตเบาะแสอะไรอะก็ไม่มีอยู่ดีค่ะ
พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมที่มาสังเกตการณ์ในวันนี้นะคะ
ก็บอกว่าวันนี้แม่เด็กไปรายงานตัวที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กนครปฐม
ก็เลยยังไม่สามารถสักถามอะไรเพิ่มเติมได้
ส่วนการค้นหาทั้งในคลองท่อและแม่น้ำท่าจีน
กู้ภัยนักประดาน้ำตำรวจน้ำหากันมาต่อเนื่องสี่วันเต็มแล้ว
ไม่เจออะไรเลยก็เลยยุติค้นหาชั่วคราว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการหารือแนวทางอีกครั้งหนึ่งค่ะ

พบตรบอกว่า คดีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตามหาหลักฐานที่แม่เด็กรับสารภาพ
แต่ยังไม่เจอร่างเด็ก ส่วนการดำเนินคดี
และอวัยวะต่างๆไม่เจอผบตรยืนยันว่าสามารถดำเนินคดีกับแม่เด็กได้เพราะมีคำให้การรับสารภาพแล้วก็หลักฐานอื่นประกอบ
ส่วนกรณีกระแสสังคมที่บอกว่าคำรับสารภาพของแม่เด็กอาจจะเป็นเรื่องโกหกเนี่ย
พบตรยืนยันว่ากำลังตรวจสอบอยู่

ซึ่งคดีนี้ถ้าครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าไงรู้ไหมพี่อุ๋ย ยังไงฮะ
บอกร่างเด็กแปดเดือนไม่เจอหรอก

คือคดีนี้เนี่ยแม่ของเด็กนะครับ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาสามข้อหาอย่างที่ทราบกัน ค่ะ
คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ
และข้อหาให้การเท็จใช่ค่ะ

นำไปขออนุญาตศาลฝากขังที่ศาลเยาวชนของนครปฐม
ก็ได้รับการประกันตัวออกมาในระหว่างการดำเนินคดีตรงนี้ ที ค่ะ
นี่ก็อยู่ที่ว่าในชั้นการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ของทาง นครปฐมเนี่ย

เชื่อว่าหลักฐานมัดแน่นได้

เราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไร

หลายคนจะคิดว่าไม่น่าจะมีชีวิตแล้ว

อีกมุมหนึ่งถ้าคิดในแง่ดีก็คือ ให้ใครไปขายใครไป

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยอะแยะมากมายหลายฝ่าย ค่ะ

นั้นนะฮะนี่ก็น่าจะเป็น
ปฐมเหตุปฐมบทต้นเรื่องของการรับสารภาพด้วย
เพราะไปเมื่อวันเสาร์ก่อนนู้นใช่ไหมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ใช่ค่ะใช่ ไปทำพิธี ดูพ่งดูไพ่แล้วก็โยนผ้าเพื่อจะหาร่างเด็ก
สุดท้ายคุยไปคุยมาแม่เด็ก หมอหนึ่งบอกไว้วางใจก็เลยสอบถาม
แล้วเขาก็ถามด้วยการบีบมือว่าตกลงเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไง
บีบมือกันสารภาพกันแล้วก็ไปสารภาพกับตำรวจ ค่ะ
อาจารย์เจไว้อีกทีนึงนะเดี๋ยวค่อยมาเอาหมอหนึ่งก่อน
หมอหนึ่งล่าสุดวันนี้เปิดไพ่อีกแล้ว
ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรก็ลองดู
หมอหนึ่งเนี่ยบอกวันนี้เปิดไพ่สามใบนะครับ
ได้รูปทางสามแพร่ง พร้อมกับทำนายว่า
เด็กน่าจะอยู่ตรงทางสามแพร่งแถวปากคลองท่อ
ใกล้กับแม่น้ำท่าจีนนะฮะเชื่อว่าจะเจอเด็กในวันเสาร์ที่สี่มีนาคมนี้
พรุ่งนี้เหรอคะ อ่าอันนี้เป็นไพ่ที่ที่เปิดเป็นไพ่รูปทางสามแพร่ง
เสาร์ที่สี่มีนาคมจะเจอเด็ก
เขาใช้คำว่ามีโอกาสไงพี่อุ๋ย ต้องแต่ต้องให้แม่เด็กพูดความจริงทั้งหมดก็ใช่แหละค่ะ ก็ถ้าแม่แม่เด็กพูดความจริงทั้งหมดเนี่ยมันก็มีโอกาสเจอจริงๆนั่นแหละค่ะ
มีโอกาสใช่ไหม แล้วก็เปิดไพ่ทำนายอีกครั้งนะฮะ ก็ใช้คำว่ามีโอกาสนะคะ
วันนี้ว่าเออตกลงจะเจอไหมวันเสาร์นี่จะเจอจริงไหม อืม
ทายเป็นไพ่สามใบนะใบแรกไพ่ประสบการณ์ที่ดี
เหมือนกับคนกำลังแกะสลักรูปปั้นเขาเรียกไพ่ประสบการณ์ที่ดี
อ๋อเหรอคะ ใบที่สองเป็นไพ่เทวดาก็คือผู้ชายมีปีก
อ่านี่เห็นไหม ใบที่สามนะครับไพ่ร่มรื่น
อ่าเป็น ผู้ชายยืนบนดินแล้วมีต้นไม้ ต้นไม้เขียวเยอะ
ถามว่าเออมันจะทำนายว่ายังไงอะ อืม
หมอหนึ่งบอกก็มีแนวโน้มว่าจะพบร่างเด็กเสาร์ที่สี่มีนาคมนี้
วันนี้ให้เพิ่มมาอีกก่อนหน้านี้บอกที่ทางสามแพร่งอะไรบอกมีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสเจอวันพรุ่งนี้ ค่ะ เสาร์ที่สี่มีนา
วันนี้เปิดอีกสามใบนี่ได้ตรงนี้หมอหนึ่งบอก จะเจอเสาร์ที่สี่มีนา
มีแนวโน้มจะเจอเสาร์ที่สี่มีนาเวลาประมาณสองทุ่ม

อยากให้เขาอ่านให้ฟังเหมือนกันนะมันคือแกะสลัก
ผู้ชายมีปีกต้นไม้คือมันสองทุ่มยังไงบ้างอะ
ไม่รู้เขาบอกสองทุ่มพรุ่งนี้รัชพรมาอ่านข่าวนี่ใช่ไหม
มาไทยรัฐ มาค่ะมาพี่อุ๋ยมาด้วยกันไหมคะ
เดี๋ยวพี่ติดตามจากทางบ้าน ติดตามจากทางบ้านนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สองทุ่มเนาะเป็นช่วงเวลาที่มิ้นมาอ่านพอดีเลย
ใช่ไหม แต่ชอบเหมือนกันนะเวลาเขาระบุอะไรชัดเจนแบบเนี้ย
จะได้รู้กันไปเลยว่าใช่ไม่ใช่
เหมือนอาจารย์เจตอนนั้นเขาบอกเจอวันที่เท่าไหร่นะพี่อุ๋ย
ยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกนะ ไม่รู้จำไม่ได้
ยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกนี่แหละแต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอเนาะ
ทีนี้ทางทีมข่าวของเราก็เลยลองทดลองเปิดไพ่ด้วยนะครับ

ก็ลองสามใบนะครับใบแรก ได้ไพ่ ตกหลุมรักถ้าหยิบไพ่ได้ ใบสามแพร่งจริง
อันนี้คือยังไงตกหลุมรักหมอหรือเปล่าเนี่ย
ใบที่สองได้ไพ่แบ่งปัน แบ่งปันอีกแล้วเหรอ?
นี่ใบที่สามได้ไพ่สัมผัสพิเศษ หมอหนึ่งบอกโอ้ยอย่างนี้ทำนายได้
ทำนายออกมาก็ได้ลักษณะเหมือนเดิม
นั่นคือ บอกเด็กถูกขัง อ้าว
ซึ่งมีดินกลบปิดทับไว้ ในจุดห่างรัศมีบ้านไม่เกินห้าร้อยเมตร
เอ๊ะจำได้ว่าคราวก่อน
คราวก่อนเคยให้ทีมข่าวเราเปิดไพ่
คือจำจำไพ่อื่นไม่ได้แต่จำไพ่แบ่งปันได้
ซึ่งไพ่แบ่งปันหมอหนึ่งทำนายบอกว่า

คือแบ่งปันข้อมูลความจริงออกมาถึงจะเจอเด็ก
อืม
เด็กถูกขัง
มีดินกลบปิดทับไว้ในจุดห่างรัศมีบ้านไม่เกินห้าร้อยเมตร
อยู่บนบกก็ได้ อาจไม่ใช่อยู่ในน้ำตามที่แม่เด็กบอก
ตกลงอยู่ได้ทุกที่เลยเหมือนกันเนาะ อยู่ในหลุม
แล้วปกติ คนที่เขาเปิด ไพ่เขาต้องมี ความ อยู่ในหลุมแน่ๆ อยู่ ในหลุม
เขา จะต้องหาคน ที่เขามีความ สัมพันธ์ อะไรกับทางเด็ก แบบไอ้นั่นนะ สี่เหลี่ยมเนี่ยคือดิน
นั่นน่ะสิหรือว่าใครก็เปิดได้เปิดได้ทุกคน

แล้วก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเด็กได้อย่างนี้เหรอคะ?
ดียว
พรุ่งนี้ มันมีแนวโน้มว่าจะเจอน้องได้ไหม
หลัง สองทุ่ม

ผู้ชายจะเป็นคนเจอ ใช่แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอมากเลยนะ
พรุ่งเนี้ยอยู่แถวแถวบริเวณ แถวแถวบ้านเนี่ยแหละ
คนที่จะเจอจะต้องเป็นผู้ชายนะคะ จะต้องเป็นผู้ชายเนาะ
แล้วก็บริเวณที่จะเจอเนี่ยไม่เกินห่างจากห้าร้อยเมตรบริเวณบ้านแน่นอนนะคะ
มันมีแนวโน้มที่ว่าจะเจอจะได้รับข่าวดีแน่อุ้ยยังไงก็เจออะ
ไพ่เนี่ยอยู่ในดินถูกกักขังมีอะไรทับถมอยู่
นี่คือตัวแทนของเด็กคืออยู่ในตัวแทนอยู่ในหลุม
อยู่ในหลุมแน่ๆเชื่อมั่นว่าน้องถูกฝังอยู่ทางบริเวณแถวสามแพร่งอยู่ไม่เกินจากจุดห้าร้อยเมตรจากบ้าน
รอบๆนั้นไม่ได้ไปตรงบ่อปงบ่อปลาพ่อใครทั้งสิ้นใดๆอยู่บริเวณคอสะพานแถวๆบ้านแถวนั้น
ใบเดียว อ่า อรัชพรจดเอาไว้นะ อ๋อลืมแล้วค่ะ
ขอโทษยังไงนะคะได้ยินแต่คำว่าอาจจะกับแนวโน้มไงก็เลยไม่ได้ บอกผู้ชายอย่าเป็นคนเจออะไรนี่แหละ
ผู้ชายเป็นคนเจอแล้วก็อะไรนะอะไรอะห้าร้อยเมตรแถวบ้าน
เดี๋ยวไปดูย้อน หลังทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ทาง ยูทูบ เอา ไทยรัฐทีวี เอา ให้วันที่ เจอก่อนว่า อยู่ในหลุม แน่ๆ อยู่ในหลุม แบบไอ้ นั่นนะ สี่เหลี่ยม นะคือดิน ค่ะ
เออจะเป๊ะเป๊ะเหมือนที่เขาบอกไหม เออไปเทียบนะคุณผู้ชมเอาไปเทียบกันดูเนาะ
ด้วยความเคารพนะผมก็ติดใจแค่อย่างเดียวแหละ อะไรคะ
ว่าเออที่มาเปิดไพ่กันเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ยังไงกับ เหมือนเหมือน เรื่อง เขา ต้องมีความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหม ภายใน พรุ่งนี้ จะ เจอร่าง น้องไหมหนึ่งใบ
คือเหมือนใครก็ได้เปิดอย่างนี้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่สันทัศน์วงการดูไพ่จริงค่ะ
สมมุติเดินไปอรัชพรเดินผ่านไปเอามามาเปิดไพ่หน่อย
น้องอยู่ไหน เปิดเนี่ยเหรอ เลือกเลือกมาสามใบ แล้วก็ทำนายได้หรือเปล่า
เจอแน่แน่อย่างเงี้เหรอคะ ก็นี่ไงพี่ก็แต่ไม่เป็นไรเขาทำนายมาแล้วก็
ไม่สันทัศน์การเปิดไพ่เหมือนกัน มีเหรอ ดูอีกสักคนได้ไหม
นี่คุณผู้ชมแทบจะกรี๊ดแล้วนะเนี่ยว่ายังมีอีกเหรอเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเต็มเลยเนี่ย
ขอให้คนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปเรื่องอื่นละ อ่าอ่า โอเคโอเค
อาจารย์เจนี่ก็มาตลอด ขนาดวันนี้ไม่ได้ลงพื้นที่นครปฐมนะอะมาตลอด
ยังมาเปิดไพ่ทำนายอยู่นู้นจังหวัดตราด อาจารย์เจหันมาเปิดไพ่แล้วเหรอคะ?

ผมก็ลองเปิดไพ่เพื่อจะดูว่าจะเจอเด็กชายวัยแปดเดือนไหมเพราะไปมาหลายรอบไม่เจอสักที
เปิดไปหกใบอ่า
เหมือนเปิดขิงกันเลยเขาเปิดแค่สามอาจารย์เจเปิดหกเลยเหรอ?
เมื่อกี้สามใช่ไหมนี่เปิดหกเลย ใบแรก นี่ฮะ ไพ่ใบที่หนึ่งเขาบอกเขาได้นี่รูปนี้เนี่ย เออเอาเอาสิ
คือเด็กที่หายไปคว่ำหน้าไม่มีเสื้อ จะอยู่ทางทิศตะวันตก และจะเจอวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมนะ

รับไปสี่ห้ามีนาคมสองวันเสาร์อาทิตย์
เป็นของหมอหนึ่งห้าเป็นของอาจารย์เจเนอะ
วันอาทิตย์ห้ามีนาคมเนี่ยอาจารย์เจบอกว่า จะคลาดเคลื่อนจากจุดที่หาเนี่ยที่จะเจอเด็กเนี่ยนะ
เคลื่อนจากจุดที่หาไปทางที่มีรถขุดเจาะหรือว่ารถใหญ่รัศมีห้าเมตร
เด็กกำลังรอคนช่วยเหลืออยู่ ยังมีชิ้นส่วนเด็กเหลืออยู่
ใบที่สองเป็นรูปที่ได้มานี่นะฮะเห็นไหมฮะอาจารย์เจทำนายบอกผู้หญิงปกปิดความผิดอยู่
ในปัจจุบันคนที่กลุ่มความลับทั้งหมด ยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องทั้งหมด
และกำลังอยู่ในระหว่างคิดหาทางออกอยู่ กำลังจะตัดสินใจว่าจะเลือกใครในการสื่อสารหาทางออกสุดท้าย
ใบที่สามอาจารย์เจบอกเปิดแล้วทำนายแล้วทำนายได้ถึงเรื่องที่เด็กเสียชีวิตแล้ว
ร่างเด็กมีดินกลบอยู่ใต้น้ำลึก ติดริมตลิ่งขยับขึ้นมาจากสะพานสามเมตร
อาจารย์เจยังยึดมั่นอยู่ที่ใต้น้ำลึกริมตลิ่งนะ

ใบที่สี่ อาจารย์เจบอกทั้งพ่อและแม่ รู้เรื่องการกระทำในครั้งนี้
นั่นหมายความว่าแม่เด็กไม่ได้รู้คนเดียวหรือยังไร
เดือดร้อนเรื่องเงิน มีปัจจัยเรื่องความเป็นอยู่
กังวลเรื่องการดูแลคนจำนวนมากจึงตัดสินใจตัดภาระ อ่านี่นะ อืม

มีบ้านคนชราหรือว่าสารคนแก่มองอยู่บ้านมีหมาจำนวนมาก
โดยมีการนัดหมายคนที่ผูกพันอายุมากกว่ามาช่วยเหลือในการปิดบังพฤติกรรมในครั้งนี้
แหมฟังจากการอ่านไพ่หกใบของอาจารย์เจแล้วเนี่ย
มันเหมือนข้อมูลข่าวที่เราติดตามกันมาตั้งแต่แรกเหมือนกันเนาะ
เรื่องทะเลาะกันในครอบครัวใช่ไหม
คนสนิทอายุมากกว่าหรือจะเป็นเรื่องเดือดร้อนเรื่องเงิน หรือจะอยู่แถวบ้าน
พ่อแม่รู้ไม่รู้อะไรยังไงเนี่ย
มันก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงในข่าวด้วยนะที่ติดตามกันมา
แสดงว่าข้อมูลข่าวไปซ้ำกับไพ่อาจารย์เจเหรอ

เชื่อนะฮะบังเอิญมันมีคนที่ลงไปแบบนี้ในพื้นที่อยู่สองคนใช่ไหม แล้วก็เปิดพงเปิดไพ่วันนี้เราก็เลยเอาลองมาให้ดูกันนะฮะ ใช่ค่ะ ก็วัดกันเลยค่ะหมอหนึ่งพรุ่งนี้สี่ทุ่มกับอาจารย์เจวันอาทิตย์ใช่ไหม ถ้าเจอแล้วแต่คุณผู้ชมถ้าไม่เจอก็แล้ว
แต่คุณผู้ชมนะคะว่าจะยังไงกับสองคนนี้ต่อไป